ผู้ปกครองคนหามาให้ เจ็บนิดหน่อยค่ะ ปวดแขนนิดหน่อย
ปวดปวดที่แผลนิดหน่อยค่ะ เจ็บมากค่ะ
เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพอะค่ะ เห็นด้วยกับการให้ฉีดวัคซีนเยอะๆ เพราะว่าถ้า
จะต้องไปโรงเรียนก็ต้องฉีดวัคซีนก่อนค่ะ
ถ้าถามว่าหนูมีความพร้อมการไปเรียนขนาดไหน

เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะว่าเรียนออนไลน์ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่

ใจจริงก็อยากเปิดเทอมแต่ใจก็ไม่อยาก
เพราะว่าผู้ติดเชื้อก็เยอะค่ะ ก็กลัวติด
ก็คิดว่าพร้อมนะคะ เพราะว่าต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้อง

ถ้าในสถานการณ์แบบนี้อยากเรียนที่บ้านมากกว่าค่ะ

ไม่มีความพร้อมในการกลับเข้าไปเรียนในระบบค่ะ

แล้วก็ต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็อาจจะไม่ได้ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตอนนี้วัคซีนที่ขึ้นทะเบียน อย.ในประเทศไทย
สำหรับเด็กที่ สิบสอง ปีขึ้นไป
นะคะ ก็คือวัคซีนไฟเซอร์นะคะ
เราขึ้นทะเบียนก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้มีของเข้ามาในประเทศไทย
ส่วนวัคซีนเชื้อตายอันนี้ต้องรอผลการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าเป็นวัคซีนไฟเซอร์สำหรับในเด็กเนี่ยนะคะ
ที่เราอาจจะต้องมีความ ระมัดระวังอยู่
ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยรักษาให้หายได้นะคะ
เราเคยมีสถิติเช่นฉีดไปประมาณแสนกว่ารายนะคะ
เราก็พบมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบประมาณสี่ราย

มักจะพบในเด็กชายมากกว่าเด็กหญิง
ถ้าในเด็กหญิงเนี่ยเราก็จะฉีดให้เป็นเข็มหนึ่งและเข็มสอง
ซึ่งจะห่างกัน สาม สัปดาห์นะคะ
แต่ถ้าเป็นเด็กชายตอนนี้เราให้ฉีดเข็มหนึ่งก่อน
ในส่วนเข็มที่สองเนี่ยเราก็อาจจะยังชะลอไว้ก่อน
เนื่องจากว่าผลข้างเคียงตามสถิติแล้วเนี่ย
มักจะเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นก็จะเป็นเข็มที่สองมากกว่า

ตอนนี้ก็จะอาจจะมีการ โปรโตคอลในการฉีดวัคซีนที่
แตกต่างกันอยู่เหมือนกันสำหรับเด็กชายกับเด็กหญิง
ต้องถือว่าเป็นการให้วัคซีนตามความสมัครใจ
เราไม่ได้บังคับดังนั้นถ้าเกิดว่า
น้องไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วจะได้รับการปฏิบัติ
แตกต่างจากคนที่ฉีดวัคซีนไหม อันนี้ไม่มีความแตกต่างเลยนะคะ
สามารถมาร่วมกิจกรรมได้
สามารถเข้าห้องเรียน
ร่วมกิจกรรมเล่นกับเพื่อนอะไรต่างๆได้ตามปกติหมด
ก็ขอให้มีเอกสารความยินยอม
หรือว่าการแจ้งความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนมาจากผู้ปกครองด้วยเท่านั้นแหละค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นลักษณะว่า รวบรวมสำรวจความต้องการการฉีดวัคซีน

คือเด็กมี สี่จุดห้า ล้านคนเราก็เตรียม สี่จุดห้า ล้านโดสนี่แหละ
แต่ตอนนี้มันไม่ได้แปลว่ามันมาพร้อมกัน

แล้วบุคลากรเจ้าหน้าที่เราเราก็ไม่ได้แบบว่าอ้าววันเดียวจ้าทุกโรงเรียนหมด

เดี๋ยวเกรงว่าผู้ปกครองจะเข้าใจว่า
พอเปิดมาสี่ตุลาคมทุกโรงเรียนเปิดเหมือนกันจ้ะ

มันก็เรียกว่าแล้วแต่จังหวัดเขาจัดว่าจะเอาโรงเรียนไหนก่อนหลังนะคะ
ในกรณีเด็กชายหรือวัยรุ่นชายเนี่ยนะคะที่บอกว่ามีโอกาส
อาจจะเกิดเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้มากกว่าเด็กหญิงนะคะ
ถึงแม้ว่าจะน้อยมากก็ตาม
เราก็อยากจะขอแนะนำว่าภายหลังการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ
สัปดาห์ขอให้งดการออกกำลังกายหนัก

เนื่องจากว่าอาจจะมี หายใจเหนื่อยหอบหน้ามืดใจสั่นเป็นลมนะคะ
สมมุติว่าถ้าเกิดมีอาการพวกนี้จะทำให้เราแยกยากจากผลข้างเคียงของวัคซีนได้นะคะ
ถ้าเกิดว่ามีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่นหน้ามืดเป็นลม
อันนี้รีบไปพบคุณหมอพร้อมแจ้งประวัติการฉีดวัคซีน
การฉีดวัคซีนเนี่ยแน่นอนจะได้ประโยชน์มากกว่า เพราะว่าจะป้องกันการป่วยหนักหรือว่าการเสียชีวิตได้เยอะนะคะ ในขณะที่
เรื่องของการติดเชื้อเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ไม่มีวัคซีนชนิดใดในโลกที่ป้องกันการติดเชื้อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ดังนั้นคือแม้ฉีดแล้วก็จะต้องมี มีความเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อนะ
ไม่ใช่ว่าโอ้ฉีดวัคซีนครบมาแล้วเอาละฉันไม่ติดเชื้อแล้ว
แต่คุณจะได้ประโยชน์ในเรื่องของไม่มีการป่วยหนัก ลดการเสียชีวิต
ถ้าเรามีการฉีดวัคซีนมากขึ้นการแพร่เชื้อเรายิ่งลดลง
และเราสามารถเปิดการเรียนการสอนได้เข้ากลับเข้าสู่ภาวะปกติได้รวดเร็วขึ้นค่ะ